คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องนี้ค่ะที่บุรีรำ
ตายายคู่หนึ่งคุณยายอายุหกสิบห้าคุณตาอายุหกสิบ
แล้วอยู่ด้วยกันมาห้าสิบกว่าปีแต่ปัญหาคือคุณตาเนี่ยซ้อมคุณยายตลอดเลย
ทำร้ายร่างกายคุณยายเกือบทุกวันจนเพื่อนบ้านทนไม่ไหวแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
แต่ด้วยความที่คุณยายแกคงรักคุณตามาก

ถึงขั้นบอกกับผู้สื่อข่าวว่าสงสัยยายคงชินกับหมัดแล้วละมั้ง

มแต่ไม่ได้นะคะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะคะ
คุณตาจะทำร้ายคุณยายแบบนี้ไม่ได้
คุณยายวันเป็นนามสมมุตินะคะอย่างที่บอกอายุหกสิบห้า
คุณตาศักดิ์ก็ขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกันอายุหกสิบเก้า
แล้วทำร้ายร่างกายคุณผู้ชมดูนะคะ
เอาไม้ไผ่ตีหัวแตกเลยอะค่ะ
คุณยายนอนเลือดอาบเลยนะคะ
นอนเลือดอาบอยู่บนรถเข็นริมถนน

นี่คือที่นำส่งโรงพยาบาลอะไรกันเนี่ยค่ะ

บ้านหนองม่วงตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำค่ะ
กู้ภัยชาวบ้านปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลบุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี่สภาพคุณยาย